ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกะละมังงาสามชาดังๆให้กลบเสียงบ้านไกล
คืนนี้เขามีงานแต่งกันเจ้าสาวคนนั้นนะเพื่อนฉันใช่ใคร
เฮ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป
ฉันไม่ได้อิจฉาใคร

ปลกใจที่มันไม่ใช่ เรา
เสียงแห่แต่วงแท่งมงกองยาวผ่านหน้าบ้านเราเลยอดมองไม่ได้
เจ้าบ่าวก็ถือขันหมากมา เสียงใครทักว่านั่นแฟนเก่าใคร
เอ้ยช่างมันเถิดอะไร
จะเกิดก็ปล่อยมันไป
ฉันไม่ได้อิจฉาใคร
แค่แปลกใจที่ไม่มาบ้านเรา
ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกะละมังงานร้องเพลงดังๆให้หนวกหูบ้านไกล
เขาร้องสุขสรรค์วันวิวา
ฉันไม่น้อยหน้านะคนหลายใจ
เอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป
ฉันไม่ได้อิจฉาใคร
แต่แปลกใจที่น้ำไหลออกตา
เอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป
ฉันไม่ได้อิจฉาใคร
แต่แปลกใจที่น้ำไหลออกตา